เรียบร้อยดีสวยงามคุณผู้ชมหลายท่านก็คงตื่นแต่เช้ามาไหว้เจ้ากันนะคะหรือว่าวันนี้วันพระใครหลายคนก็อาจจะลุกมาใส่บาตรยามเช้าอนุโมทนาสาธุด้วยแล้วกันบอกเลยว่าวันนี้เป็นใจค่ะเพราะว่าเรื่องของฝุ่นละอองที่เป็นพิษเนี่ยในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
วันนี้มีค่าดัชนีที่ดีขึ้นนะคะคุณผู้ชมเพราะอะไรลมที่ปกคลุมบริเวณภาคเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยมีกำลังแรงขึ้นก็เลยทำให้ฝุ่นละอองที่สะสมในพื้นที่นั้นลดลง
ประเทศไทยกรุงเทพมหานครติดอันดับสามสิบเจ็ดของโลกนะคะ
ส่วนคาดการณ์กันตลอดทั้งช่วงห้าวันนี้นะคะ
พรุ่งนี้ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะคะคุณผู้ชมก็น่าจะดีขึ้นนะคะ
แต่บางพื้นที่ยังคงต้องเฝ้าระวังกันอยู่
เดี๋ยวตรวจสอบกันแบบนี้ทุกวันเพราะสภาพอากาศแล้วก็คุณภาพอากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้ตลอดด้วยนะคะคุณผู้ชม
ต้องเตือนกันด้วยค่ะว่าใครจะไหว้เจ้าในช่วงสายและช่วงบ่ายวันนี้

วันนี้ฝนเทลงมาเตรียมร้องเพลงนี้เลย
แต่อาจจะไม่ได้ตกหนักมากตกกระจายกระจายไปประมาณร้อยละสิบถึงร้อยละยี่สิบตามแต่ละพื้นที่นะคะ
เพราะอะไรคะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะคะพัดมาจาก
มาที่ประเทศไทยรวมถึงมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมอีสานตอนบน
รวมถึงทะเลจีนใต้ทำให้เกิดอากาศแปรปรวน
ฝนจะตกช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด มกราคม แล้วหลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียสนะคะ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ใครสุขภาพไม่ดีเตรียมพร้อมรับมือให้ดีด้วย
ภาพรวมแล้ววันนี้ฝนตกทั้งประเทศเลยนะคะโดยภาคเหนือภาคอีสานจะมีฝนตกประมาณร้อยละสิบของพื้นที่
แถบจังหวัดพิสุนุโลกหนองบัวลำพูอุดรธานีก็ยังจะพอสัมผัสได้ถึงละอองฝนนะคะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกจะมีโอกาสเกิดฝนร้อยละสิบของพื้นที่ที่ตรวจวัดได้บริเวณจังหวัดอุทัยธานีและจังหวัดตราด
ขณะที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันนะคะมีฝนตกร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่
ฝั่งอ่าวไทยนั้นจะตกมากนะคะแถบจังหวัดพัทลุงส่วนฝั่งตะวันตกแถบจังหวัดพังงา
กรุงเทพมหานครอาจจะมีตกบ้างนะคะร้อยละสิบของพื้นที่แต่ตอนเช้าเช้าเนี่ยยังคงมีหมอกเกิดขึ้นด้วยนะคะ
แล้วก็ต้องเตือนค่ะสำหรับใครที่จะไหว้เจ้านะคะคุณผู้ชม
สิ่งสำคัญที่จะช่วยการลดมลพิษก็คือใช้ทูบไฟฟ้าหรือว่าขนาดทูบให้สั้นลง
หน้ากากอนามัยขณะที่กำลังจุดทูปด้วยแล้วก็เก็บเท่าให้เรียบร้อยค่ะ
ส่วนตอนนี้ดิฉันส่องดูต้นส้มแล้วเนี่ยผลดกเชียวเดี๋ยวดิฉันเนี่ยเก็บส้มเตรียมไปไหว้ผู้ใหญ่ก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ไปกันค่ะอุ้ยน้องกระต่ายน้อย